ช่วงนี้เกิดไฟป่าแล้วก็ต้นไม้ที่มันถูกไฟเผาคุณ
ข้างในมันอาจจะผูจะกร่อนก็ได้
ทำให้เป็นเหตุการณ์ต้นไม้ล้มเกือบจะทับรถแบบนี้นะฮะ
คุณผู้ชมไปดูคลิปหน้ารถกันนะฮะ
โอ้โหเนี่ยอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทุกวินาทีคุณ
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้ไงว่าก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้

อันนี้มาทั้งต้นนะฮะโค้นทั้งต้นเลยนะครับ
แล้วก็พ่อค้าตลาดนัดกำลังขับรถมาดี
เขาก็ขับมาดีชิวของเขาเปิดเพลงฟังอย่างสบายใจ

ก็จะได้ยินเสียงเขาเปิดเพลงนะฮะแล้วค่อยขับมานะครับ

จู่ต้นไม้ข้างทางโค้นฟาดลงมานะ
เขาบอกโอ้โหโชคดีนะที่ไม่เป็นอันตรายมากไปกว่านี้นะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนบ้านน้ำดิบสมโคนอำเภอบ้านตากจังหวัดตาก
คุณคิดดูสิถ้ามาเร็วกว่านี้อีกนิดหนึ่ง

ทับลงมากลางคันนี่แค่โดนข้างหน้ารถนะฮะ
ทีนี้ครับผู้ช่วยนักป้องกันและบรรเทาสารภัยอบตเสมอโคน
นายพิรักษ์ผู้นวลบอกว่าก่อนหน้านี้ในพื้นที่เนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่เพิ่งจะเข้าไปดับไฟป่าที่ลุกลามจากภูเขา

ก่อนหน้านั้นมันถูกไฟไหม้นะครับ
น่าจะทำให้เกิดเป็นโพรงด้านใน
และเป็นจังหวะที่รถกระบะขับผ่านมาพอดี
จึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ
แล้ว เหมือน มันอยู่ข้างในข้างในในต่อแล้วมันก็ระอุขึ้นมา ระอุขึ้นมาแล้วก็ล้มล้มมาทับรถครับ
อย่างนั้นเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกับเป็นอีกเหตุการณ์หนึ่ง
ของผลกระทบจากไฟป่าใช่ไหมครับ